หนุ่มสาวหรือว่าเอาจริงทุกเพศทุกวัยทานได้นะ

เพราะว่าที่ภาคใต้อย่างจังหวัดนราธิวาสเนี่ยค่ะ

เอาเงินก้อนสุดท้ายในวิกฤตโควิดสิบเก้า

แล้วสุดท้ายสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี

ทีมงานตลอดข่าวของเราก็ล่องใต้

ชื่อว่าร้านยำตะวันนา
ถ้าเกิดว่าเป็นสำเนียงใต้

เอาเป็นว่าไม่ใช่หรอกพูดไปอย่างนั้นแหละ
คือร้านนี้เป็นร้านยำที่เป็นร้านยำรถเข็นนะ
แล้วก็คุณดูนะลูกค้าคุณดูนะ
ลูกค้าเยอะมากลูกค้ามารุมซื้อยำกันโอ้โห
แซ่บมากจริงคือร้านนี้
เขาบอกว่าเขาฝ่าวิกฤตโควิดสิบเก้ามาได้
เพราะว่าการขายยำของเขาที่แท้จริงซึ่งเจ้าของร้านนะคะ
ชื่อว่าคุณนูอัฟนานแวร์บือราเฮงนะคะเจ้าของร้านยำตะวันนาเนี่ย
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะเขามีร้านขายยำเนี่ย
รายได้ของเขาเนี่ยวันละหมื่นนะคุณเยอะมากนะ
แต่พอมาเจอวิกฤตโควิดสิบเก้าเนี่ยสามระลอกติดเลย
ค้าขายไม่ได้เลยค่ะตัวเองต้องเอาเงินเก็บเนี่ยมาหมุนมาจ่ายค่าต่าง
ไปก่อนแล้วมาจนถึงเงินก้อนสุดท้ายคุณนึกออกไหม
มันจะหมดแล้วมันก้อนสุดท้ายของเงินเก็บแล้ว
ลงทุนซื้อรถเข็นแทนแล้วเข็นออกไปขายยำค่ะ
โชคดีนะเธอบอกว่าเธอเนี่ยเจอเจ้าของที่ใจดี
เขาให้เธอเช่าที่ขายของตรงนี้วันละยี่สิบบาทคุณ

แล้วหลังจากนั้นไม่นานคนเริ่มกลับมาซื้อยำของเธอกินอีกครั้งหนึ่ง
จนเธอบอกว่าโอ้โหรายได้ของเธอเนี่ยกลับเข้ามามีเงินกลับมาเลี้ยงชีพอีกครั้งหนึ่ง

ใช่จะบอกว่าคุณดูนะเครื่องของเขาแต่ละอย่างเขาคัดสรรมาอย่างดี
เน้นของทะเลสดแล้วสำคัญกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม
เขาใช้มะนาวสดมะนาวลูกแท้
มันจะหอมคุณและก็ใช้น้ำปลาร้าสูตรเด็ดของเธอเองด้วย
และราคายำที่เขาขายเนี่ยราคาไม่แพงนะคุณดู
เริ่มต้นเพียงแค่สี่สิบห้าบาท
บอกเลยว่าสี่สิบห้าบาทนี่คุณไม่ใช่ได้แบบ อะไรก็ไม่รู้นะ

และถ้าคุณจ่ายแปดสิบคุณสั่งยำเกาเหลาทะเล
คุณจะได้มาเป็นทะเลเลยยกทะเลมาเลย
กินได้ถึงสี่คนนะคะเรียกได้ว่ามันคุ้มราคาถูกประหยัด
คืออาหารทะเลต้องบอกก่อนว่าราคาค่อนข้างสูง แต่แปดสิบบาทคุณได้แบบทานกันสี่คนมันคุ้มนะ จริง
เอาจริงหารกันได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะไปทานนะคะ
แวะกันไปได้ที่บริเวณหอนาฬิกาเมืองนราธิวาสนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรของร้านเอาไว้ให้แบบนี้
ได้นะแต่ดิฉันว่าพี่น้องชาวนราธิวาสเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าร้านนี้
อยู่ตรงไหนยังไงถ้ายังไม่เคยทานไปอุดหนุนพี่เขาได้นะคะ ค่ะดูสิ คัดมาอย่างดี โอ เคน้ำลายแตกเลยอะเวลาเล่าเรื่องอะไรแบบเนี้ย มันจะแบบ อย่างเงี้ย ค่ะ เออไม่ได้ไม่ได้อย่าไปยุ่งกับของคน เอ้ ยกลืนน้ำลาย แล้วคุณยังไงกดไลค์ขนาดนั้นเลยเห รอ เออของดีต้องบอก กัน กดไลค์กดแชร์กันไปเลย ขอยืม ป้ายแชร์แป๊บนึง